การนี้หน่อยเป็นเทศกาลข้าวหอมมะลิโลก

บอกเลยงานนี้ทั้งสนุกทั้งอิ่มอร่อย

สวยงามน่ากินน่าทานมาก
เขามาทำอะไรกันครับเขามาแข่งเต้นกันเหรอครับ

Come on come on man come on come on come on man มันก็จะต้องเอ๋ อ นี่เหรอคะ ที่มา มาเป็ นจังหวะ
นี่แล้วดูคนนี้ดิโอ้นี่เชฟบะจริง
ปะปะปะแม่
ลีลาการตำข้าวเม่าการนึ่งข้าวเม่าของเขาเนี่ยแหละคุณ
แล้วก็แต่ละทีมเขาก็จะใส่ลีลาใส่จุดเด่นเสื้อผ้าหน้าผมแบบจัดเต็มบันเทิงมาก บันเทิง
นี่เป็นงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกครั้งที่ยี่สิบเอ็ดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เวทีกลางแจ้งลานเขาเรียกว่าสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเขาก็จัดงานแบบนี้
ซึ่งก็มีความแบบเขาเรียกอะไรเป็นความภาคภูมิใจของคนร้อยเอ็ดไม่ใช่คนร้อยเอ็ดหรอก
ดิฉันว่าเป็นของคนไทยทั่วประเทศทั้ง ชาติเพราะคว้ารางวัลชนะเลิศข้าวที่ดีที่สุดในโลก จากงานประกวดข้าวโลกประจำปี สองพันห้า จริงๆครับ

เมื่อกี้ดูมีแรงมีความใหญ่กว่านี้ มันเหนื่อย
ใครว่าอ่านข่าวไม่เหนื่อยเหนื่อยนะตอนนี้

เป็นหนึ่งโดยมีคำนิยามว่าหอมเรียวยาวขาวนมโอ้โห

หอมเรียวยาวขาวนุ่ม
นี่แหละความภาคภูมิใจของชาวไทยจริงนะ
และที่น่าสนใจก็คือที่เราดูกันไป
ใครยังไม่รู้จักอยากจะบอกว่าข้าวเม่า
เขามีการเริ่มทำข้าวเม่ากันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณครับ
เขาจะใช้เม็ดข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวที่มีรวงแก่ใกล้จะเก็บเกี่ยวอะค่ะ
แล้วเอามาคั่วเอามาตำแล้วก็รับประทานได้เลย

คือถ้าแบบนิ่มก็จะต้องแบบว่าคลุกเกลือน้ำตาลมะพร้าวอะไรอย่างนี้
นั้นก็อร่อย อร่อยดิฉันชอบแบบนั้น

แล้วก็เป็นการช่วยอนุรักษ์การทำข้าวเม่าของชาวอีสานด้วย
ซึ่งเอาจริงตอนนี้ก็หาทานยาก
แล้วมันก็จะเป็นช่วงด้วยนะที่มันจะมีข้าวเม่า

ใช่ไหมเออก็ก่อนเก็บเกี่ยวอะไรประมาณนี้
ก็เลยอนุรักษ์กันเอาไว้นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจงานอะไรนะลืม
โอ้ย World's Best Rice Award สองพันยี่สิบเอ็ด
คุณไม่ได้แล้วพิธีกรประเทศต่างประเทศ

คือเรียกเป็นเอารางวัลปีที่แล้ว

แต่ก็งานใหญ่ใหญ่ยิ่งระดับประเทศแบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะ